ดูเรื่องนี้หน่อยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อุทัยธานี
มีน้องเด็กหญิงวัยสิบสามปีคนนึงนะครับสมมุติว่าชื่อน้องเพลงก็แล้วกันนะ
คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นห่วงขอความช่วยเหลือมายังหมอปลามือปราบสัมภเวษีนะครับ
คือพ่อกับแม่บอกว่าลูกสาวเนี่ยฝันนะฝันประหลาดบอกว่ามีคนขอมาอยู่ด้วย
ฝันแบบนี้สองรอบตื่นเช้าปุ๊บดูที่แขนเมื่อสักครู่นะฮะ
มันมีรอยขีดเต็มแขนไปหมดนะนี่นี่เห็นไหม นี่ฮะ เป็นเส้นเส้นเส้นเส้นเนี่ย เก้าเส้นได้
แล้วก็มีขีดขวางฟึ๊บลงมาอย่างนี้ ครอบครัวยืนยันว่าไม่มีใครแกล้งน้องนะฮะ
ไม่ใช่ว่าระหว่างหลับเนี่ยไปเอาอะไรมาขีดเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ทำเลย
แล้วมันเกิดอะไรขึ้น เขาก็กังวลกัน ว่าเออ ค่ะ
ฝันว่ามีคนขอมาอยู่ด้วย แล้วต้องหมอปลามาไหมคะ ก็ต้องต้องให้หมอปลา
หมอปลาแหละเนอะ ต้องให้หมอปลามาช่วยเพราะเขาขอความช่วยเหลือไปยังหมอปลา
หมอปลามือปราบสัมภเวษีหรือคุณเข็มมาสอนพอจะปราบอะไรได้ไหม
ไม่ไหวค่ะต้องหมอปลาแหละค่ะดีแล้ว
ให้หมอปลาไปก่อนนะฮะท่านผู้ชมครับนี่ฮะ เมื่อสักครู่นี้ที่เห็นเนี่ยนี่ฮะ
แขนขวานะครับของน้องวัยสิบสามปีเป็นเด็กหญิงนะครับ
กับแม่บอกว่าลูกสาวเนี่ยฝันประหลาดมีคนขอมาอยู่ด้วย
ตื่นเช้ามาจะมีรอยแบบนี้นะฮะ รอยแบบนี้ที่แขนนะครับ
คนในบ้านยืนยันว่าไม่มีใครไปเขียนแกล้งน้อง น้องก็ไม่ได้เขียนเองนะ
ทีนี้ก็เลยกังวลว่าจะมีเรื่องอะไรไม่ดีเกิดขึ้นหรือเปล่า
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยที่จะฝันเห็นคนแก่มาขออยู่ด้วยบ่อยเนี่ย
คือเหมือนกับลูกสาวเองก็ไม่เคยมีเหตุการณ์ผิดปกติอะไร
ก็เลยบอกไปยังหมอปลานะครับ คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราวันนี้
ไปที่บ้านของน้องนะฮะสมมุติว่าชื่อน้องเพลงก็แล้วกัน
อยู่ที่อำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานี
จะได้ไปดูว่าเออเรื่องนี้มันเป็นยังไงนะ
มันเป็นสิ่งลี้ลับหรือว่าคนทำขึ้น
น้องเพลงบอกว่าอย่างนี้ครับ บอกว่าตัวเองเนี่ย
เห็นสัญลักษณ์ปริศนาเช้าเมื่อวานนี้
ด้วยความตกใจใช้มือถือถ่ายเอาไว้นะครับ
ก่อนที่รอยเนี่ยรอยขีดเนี่ยมันจะค่อยเลือนไปเองนะ
มันเลือนหายไปเอง เพราะมันไม่ได้ถูกเขียน
จนแบบติดที่ผิวหนังนะมันอยู่แค่เหมือนกับรอยขีด
อะไรสักอย่างหนึ่งไม่ได้แบบเป็นร่องลึกลงไป
มันหายไปแล้วใช่ไหม ค่ะ มันหายไปเอง นี่ฮะ
น้องบอกน้องกลัวมากก็เลยไปให้พ่อกับแม่เนี่ยดูนะครับ
แล้วก็ล้างมือล้างไม้ออกนะครับ
ขณะที่แม่ของน้องเนี่ยบอกว่าลูกสาวเนี่ยฝันเนี่ยสี่ครั้งนะฮะ
ฝันประหลาดว่ามีคนขอมาอยู่ด้วย
ที่ล่าสุดจะมีรอยขีดแบบนี้
โดยก่อนหน้านี้ตั้งแต่พฤษภาคมปีหกสี่นะ
น้องเพลงเนี่ยฝันว่านอนอยู่ที่เปรย์
แล้วก็มีคนแก่ชะโงกหน้าเข้ามาดู ฝันแบบนี้สองครั้ง
จากนั้นไม่กี่วันน้องเพลงฝันอีกฝันว่านอนอยู่ในบ้าน
แล้วมีหญิงชรามาขอกินน้ำพริกที่บ้านแต่น้องไม่ให้

พอสะดุ้งตื่นมีรอยขีดสัญลักษณ์ปริศนาที่แขนขวา
นี่นะฮะ ล่าสุด น้องฝันอีกฝันว่าอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง
อยู่มีผู้หญิงวัยกลางคนใส่ชุดสีขาวเดินมาหา
แล้วบอกกับน้องว่าขอมาอยู่ด้วยที่บ้าน
น้องก็ไม่ไม่ยอมอีกปฏิเสธอีก แล้วทุกครั้งที่น้องฝันเนี่ย
ครอบครัวก็จะพาไปทำบุญตลอดนะครับหลังจากตื่นมานะครับ
หลังจากน้องเพลงฝันประหลาดทีนี้เริ่มไม่ค่อยสบายแล้ว
หายใจติดขัดก็มีรู้สึกเหมือนมีคนมาเขย่าตัวตอนกลางคืนจนสะดุ้งตื่นก็มี
แล้วที่ผ่านมาเคยพาลูกสาวไปหาหมอนะฮะไม่ใช่ว่าไม่ได้พาไปหานะ
คุณพ่อคุณแม่บอกพาไปหาหมอแบบหมอปัจจุบันนี่แหละ
แอดมิตรนอนมาคืนนึงหมอตรวจร่างกายอย่างละเอียดทุกอย่างปกติดี
พอกลับมาถึงบ้านเป็นเหมือนเดิม ทีแรกก็ยังคิดว่ารอยหวีหรือเปล่า
ลูกนอนทับหวีหรือเปล่า แต่มันก็ไม่น่าจะใหญ่ขนาดนั้น
คุณผู้ชมส่งข้อความมาว่าเหมือนรอยพัดลมที่เปื้อนฝุ่นแล้วมาโดนแขน
ที่เป็นที่ครอบพัดลมอะใช่ที่เป็นตะแกรงอะ จะใช่อย่างนั้นหรือเปล่า ตะแกรงพัดลมอะค่ะ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกเยอะเลยว่ามันน่าจะใช่นะ
แต่พ่อกับแม่เขาบอกกับเราบอกไม่ใช่ทั้งหวีไม่ใช่ทั้งที่ครอบพัดลมนั่นแหละ อ๋อเหรอคะ
เริ่มต้นตอนแรกนะน้องน้องจะไม่สบายก่อนรู้สึกไม่สบายก่อนไงจะหายใจ
แบบเขาบอกว่าหายใจออกมามันต้องถอนหายใจเป็นอย่างนั้นเป็นมา สี่ห้าวันแม่ก็เลยพาเขาไปหาหมอ
หมอก็เจาะเลือด เจาะ อะไรตรวจขึ้นหัวใจเจาะไทรอยด์ ก็ปกติหมด
แม่ก็เพิ่งมาสังเกต ที่เขาถ่ายไว้เมื่อวานนี้เออมันไม่ใช่รอย มันไม่ใช่รอยที่โดนอะไรมันเหมือนอะไรขีดหรือสัญลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แม่คิดว่าเป็นอย่างนั้นอยากรู้ว่ามันคืออะไรอย่างนี้
เมื่อคืนก็นอนคุยกับน้องอยู่ก็ดี หมอปลามาเราก็จะได้รู้ว่ามันเป็นอะไรมันคืออะไร
เพราะเราก็ไม่ได้ไม่ได้งมงายแต่เราก็ไม่รู้เนอะว่าเรื่องพวกนี้
ส่วนคุณพ่อของน้องนะครับบอกว่า ครั้งแรกที่มีรอยขีดขีดบนแขนลูกสาวเนี่ยทีแรกพ่อก็ไม่เชื่อ
พ่อก็ไม่เชื่อหรอกว่ามันจะเป็นสัญลักษณ์สัญลักษณ์เกิดขึ้นมาคือพ่อไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลย
ศัยส่งศัยศาสตร์ความฝันอะไรพวกเนี้ย แต่มันเกิดขึ้นอีกรอบนึง พ่อบอกอีกรอบนึงนะฮะเป็นครั้งที่สอง
แล้วลูกสาวเนี่ยฝันประหลาดอีกหลายครั้งก็เลยรู้สึกแปลกใจ อยากให้หมอปลาเนี่ยช่วยมาดูให้หน่อย
ปกติผมก็จะเป็นคนอย่างนั้นนะครับ จะไม่ค่อยใส่ใจเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
แต่พอมันมันมาเจอกับตัวมันก็เลยเริ่มไม่ค่อยสบายใจ มันก็ไม่ค่อยสบายใจว่าเออมันก็ไม่น่าเกิดขึ้นได้

คุณผู้ชมถามว่าส่งภาพยังไงดี

ที่บอกว่าน้องหายใจไม่ออกก็อาจจะเพราะในห้องมีฝุ่นเยอะหรือเปล่า
จากแรงพัดลมยังมีฝุ่นเลยก็เลยเป็นรอยที่แขน
พอน้องมีอาการแปลกหายใจไม่ออกก็อาจจะเป็นเพราะฝุ่น
ก็เป็นไปได้แต่ว่าอันนี้มันเหมือนรอยช็อกขีดอย่างเงี้เน
ใช่ไหมแต่ว่าเขาก็ยืนยันว่าที่บ้านว่าไม่มีใครขี่
คุณผู้ชมส่งข้อความตลอดเลยพัดลมครับพัดลมครับ
น้องบอกอยู่ดีมันก็เลือนหายไปเอง ก็ได้แต่ถ่ายรูปเอาไว้ ค่ะ
แต่พัดลมตะแกงพัดลมก็ต้องต้องเป็นพัดลมตัวใหญ่มากใช่ไหม
ตะแกงมันดูมันดูห่างมากอะมันไม่ถี่มากอะ ค่ะ หรือมันอาจจะมีบางรุ่นที่เป็นลักษณะแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหม ไม่รู้จริง
เดี๋ยวหมอปลาจะไปพรุ่งนี้นะครับแต่ว่าเราส่งภาพไปให้หมอปลาดูแล้ว ฟังหมอปลาหน่อยว่าดูจากภาพแล้วหมอปลาว่ายังไงบ้าง
ผมก็ยังไม่มั่นใจว่ามันเกิดจากอะไรแต่จากคำบอกเล่าของน้องคนนี้
มันก็เป็นเรื่องที่น่าชวนสงสัยพิษวงศ์เหมือนกัน ว่าแท้ที่จริงแล้วอะ มันเกิดจากวิทยาศาสตร์ หรือสิ่งที่เหนือธรรมชาติ นะ
แต่เหตุการณ์ลักษณะเนี้ย ผมเคยเจออยู่หลายเคสเหมือนกัน บางเคสก็เกิดจากวิทยาศาสตร์ บางเคสวิทยาศาสตร์ก็ไม่สามารถอธิบายได้
น้องอยู่ที่อุทัยธานีนะฮะค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้หมอปลาจะไปที่บ้านอ่า
คือบางท่านก็บอกว่ามันตีโค้งได้ด้วยแบบพัดลมเป๊ะเลย ใช่คุณผู้ชมบอกพัดลมคุณผู้ชมบอกว่าอะ
งั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกันสรุปให้แบบนี้ผีพัดลมก็แล้วกัน
อย่างมารวมกัน เดี๋ยวหมอปลาไปพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวให้คุณจิรายุทธ์ช่วยพิสูจน์ด้วย นะ ค่ะ
จิรายุทธ์ไปดูหน่อยที่พัดลงพัดลมที่บ้านน้องเนี่ยลองเอามาทาบเอามาเทียบดูหน่อย
ลองเอาแบบเอาแขนไปแบบไปทาบดู ที่บ้านมีพัดลมกี่ตัว
อย่างนี้ใช่ไหมระหว่างนอนน้องอาจจะแขนมาอย่างนี้
เพราะว่ารอยมันก็ไม่ได้ฝังติดมันก็เลือนหายไป นะคะ ครับ โอ้แต่ถ้าเป็นฝุ่นขนาดนี้นะ
พัดลมต้องล้างบ้างนะ มันล้างได้นะถอดถอดฝาครอบมา ใช่ นะคะ
เช็ดเชิดอะไรพวกนี้บ้าง จะได้หายใจออกด้วยไม่มีฝุ่นไม่มีอะไร